ให้เต็มคาราเบล ไก่ทอดเยาวราช เขาบอกว่าอร่อยหอมกรอบโดนใจเยาวรุ่นนักแล โหหิวแล้วว่า ค่ะ โอ้โห
อยู่ที่ไหนของเยาวราชไปติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
ความกรอบของหนังก็กรอบมากนะครับ สกัดมีเสียงนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อก๊อตนะครับ เป็นเจ้าของร้านไก่ทอดก๊อตชิคเก้นครับ

คือตอนแรกผมทำงานประจำครับแล้วก็ติดช่วงโควิดโดน Without Pay บ่อย
ก็เลยคิดว่าอยากจะหาอะไรทำสักอย่างครับพอดีชอบกินไก่
ก็เลยไปลองซื้อไก่มาแล้วก็ลองทำมาขายแล้วก็ผลตอบรับดีก็เลยขายมาเรื่อยครับ
ร้านขายไก่ทอดของเราครับชิ้นส่วนที่มีก็จะเป็นปีกเต็มครับน่องแล้วก็สะโพกครับ
เคล็ดลับการหมักการทอดนะครับถ้าของเรานะครับเราจะหมักไก่ข้ามคืนครับ
ก็คือหมักไก่ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเราจะมาใช้ขายครับผม
ถ้าเราหมักไก่เข้าเนื้อตั้งแต่ตอนกลางคืนนะครับไก่ก็จะเข้าไปในเนื้อรสชาติมันก็จะอร่อยได้
โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะครับแล้วส่วนแป้งมันจะมีรสชาติติดออกมาที่แป้งด้วย
แล้วมันจะทำให้แป้งกรอบอะครับเวลาเรากินถ้าลองสังเกตดูไก่บางร้าน
หนังกับเนื้อมันจะติดกันไปเลยครับแต่ของเรามันจะดึงออกได้
แล้วก็จะมีความแบบฉ่ำอะครับ
ได้ร้อยกิโลภายในเดือนแรกอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นมาที่สองร้อยภายในอาทิตย์เดียวอะไรแบบนี้ครับ
ที่ร้านเราจะมีชิ้นส่วนเป็นปีกเต็มนะครับราคา สิบห้า บาทครับ
น่องไก่เล็ก สิบห้า บาท น่องไก่ใหญ่ ยี่สิบ บาท สะโพกเล็ก สิบห้า บาท แล้วก็สะโพกใหญ่ ยี่สิบ บาทครับ
ถ้าเป็นรสชาติมันจะหอมๆเป็นตัวกระเทียมพริกไทยนิดนึงครับแล้วก็จะมีกลิ่นแบบว่าเครื่องเทศมันจะทำให้มันมีรสชาติได้โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำจิ้มครับแล้วมันก็จะหอมเวลาเรากัดเข้าไป ความกรอบของหนังก็กรอบมากนะครับพอกัดมีเสียงนะครับ แล้วก็บางทีลูกค้าจะบอกว่าซื้อไปแล้วถ้าวางไว้ดีๆนะครับถึงเย็นอะมันก็ยัง

ถ้าเป็นสาขาเยาวราชจะอยู่ที่ถนนมังกรนะครับ ด้านหน้าโลตัสเยาวราชครับผมเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสามโมงนะครับ
อย่าลืมมาทานไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดกอชิคเก้นนะครับ อยู่หน้าโลตัสเยาวราชนะครับ กรอบอร่อยหอมครับผม